ที่สนามชาติชายฮอจังหวัดนครราชศรีมา
รอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบแปดทีมครับ
ก็หมุนเวียนผู้เล่นกันลงเล่นนะครับ
หกคนแรกของทีมไทยในเกมนี้มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน

เกมบุกหัวเสาเล่นบอลเร็วก็ยอดเยี่ยม
เอาชนะออสเตรเลียไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด

เข้ารอบรองไปพบกับจีนหลังเกมครับ
ก็บอกว่าต้นเกมเนี่ยออกสตาร์ทช้านะครับ
เนื่องจากว่านักกีฬามีอาการล้าจากการซ้อมในช่วงเช้า
ส่วนการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับ
ก็มีการให้ลงสนามมากกว่าสองเกมแรก
ก็อยากให้ทุกคนนั้นได้สัมผัสเกมในสนาม
วันนี้อยู่พักการแข่งขันหนึ่งวันนะครับโดยทีมชาติไทยนั้นจะกลับมาลงสนามในรอบรองพบกับจีนวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ